ฮอตมากนะน้องมิวก็แบบขอบคุณที่แบบให้คิวพวกพี่ด้วยมาทำกิจกรรม
แล้วก็แฟนคลับน้องน่ารักมากนะคะอ่าจริงจริงอย่าได้แอบอยากได้น้องกรัฟมาด้วย
แต่ไม่มีโอกาส โอ้ยตอนนี้ปังไม่เท่าชุดหรอกค่ะ
ชุดปังกว่า แต่ก็ขอบคุณขอบคุณ

แบบว่า จะมีอย่างนี้อีกไหมพิเศษพิเศษแบบนี้
ก็มีพิเศษแน่นอนเพราะว่าโอ้ที่ผ่านมา
คือกิจกรรมค่อนข้างแบบว่าได้แฟนคลับ

หรือว่าแบบว่าน้องเพิร์ทเอง

อืมนั่นแหละ หลังจากนี้เดี๋ยวต้องมีแบบนี้เรื่อยๆเนาะ ก็อาจจะมีเรื่อยๆอาจจะมีเรื่อยๆ
ก็นะคะยินดีนะคะ

ที่เป็นคู่คู่จิ้นของเชียร์เอง

คู่จิ้นเหรอคะ หมดเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ อันนั้นคู่จริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์มาสิ รูปนั้นมันยังไงขอ
ขอปลอมขอ หลายคน แต่งงานฮะ ค่ะ ค่ะ ขอแต่งงานหรือเปล่า เราจินตนาการไปแล้ว แต่ง แต่งแต่งหน้า แต่งหน้ามางานไงเออแต่งไม่ได้แต่งคือแบบไม่ไม่มันไม่ได้มันไม่ แต่งอะไร อืม
มันไม่ใช่เรื่องแต่งงานค่ะ แต่ว่าคือแบบโอ้หลายๆคนคือคิดไปไกลมากแต่

คือเหมือนแบบพอคนตีความไปว่าเอ้ยแบบ

คือแบบว่าทุกคนแบบยินดีกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยคนส่งมาเยอะมาก
แบบเราก็เออรู้สึกแบบเออดีใจเนอะแบบเหมือนมีแต่คนมายินดีด้วย
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ตรงคำตรงคำตรงคำที่เชียร์บอกว่าสัญญาที่ดีมันคือหมายถึงอะไรอะ สัญญาที่ดีหมายถึงว่าแบบเอ้ยพ
แบบมีแบบเหมือนเรื่องดีขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ทุกคนพร้อมยินดีเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขอบคุณค่ะ
แต่ว่าจริงแค่จะบอกว่ามันคือมันคือช็อตหนึ่งที่แบบในรายการของเชียร์เอง
ในรายการเชียร์ชวนชิมมันเป็นรายการใหม่ในยูทูป
แต่ว่าคือมีคนเนี่ยเอาออกไปแล้วไปแซวจนแบบเป็นเรื่องแต่งงานไปเลยอะไรอย่างนี้
เราก็แบบว่าโอ๊ยไม่คิดว่าแบบคนจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะแบบให้ความสนใจขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ว่าจริงมันเป็นโจ๊กแบบตลกมาก
มันเป็นโจ๊กแบบขำแบบเหมือนมันเป็นมุกอะไรอย่างนี้

พร้อมทำงาน พร้อมทำงาน ตอนที่ข่าวไปว่า

เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาส่งสัญญาณชัดๆ แล้วเขาว่ายังไงอะ เขาก็แบบ
เขาก็บอกเออเหมือนน่ารักดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย

หรือยังไงเอาจริง
ก็เราก็ต้องค่อยใช้เวลากันไป
กับเรื่องความมั่นคงในอนาคตอะนะคะ

เข่าพรุ่งนี้เหรอ โอ๊ย

ค่ะเอาจริงๆแล้วนะคะแต่ว่าถ้า

คุ้นเลยนะเราคุ้นเดี๋ยวเราซ้อมเราต้องไปขอผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เอ้ยไม่ไม่แต่ว่าเราเราดีใจจริง ๆ คือเราแบบไม่คิด ซีนแบบน้ำตาคลอ
ว่าแบบการเซอร์ไพรส์มันจะดีใจถูกเซอร์ไพรส์แล้วกันคือเราอะมักจะเป็นคนเซอร์ไพรส์คนอื่น แต่แบบเหมือนแบบพอเมื่อวานมันเอ้ยไม่เมื่อวานพอไอรายการเนี้ยมันเป็นแบบว่าเออเหมือนเราไม่ได้ตั้งตัวแล้วเราไม่ได้คิดจริง ๆ ว่าเขาจะมาอย่างเงี้ย
เพราะว่าแบบเราก็ยังคุยกับเขาเขาก็แบบเออทำงานอยู่
มันก็เป็นการเล่นแบบแต่เล่นยังไงเดี๋ยวอยากให้ไปดูว่าแบบ
มันไม่ใช่แบบโอ้โหแบบหวานเวอร์โรแมนติกไม่ใช่อย่าง
เลยมันมันฮาซะมากกว่า คือ
มันไม่ใช่การเซอร์ไพรส์แบบจะมาแต่งงานนะคะ

เหมือนอย่างพี่นาตาลีเองยังมาแซวเลยว่าแบบ
ตกลงจะแซงพี่แล้วเหรออะไรอย่างนี้
เพราะว่าพี่นาตาลีเขาก็รู้จักกับทาง

เพราะงานเราก็มั่นคงธุรกิจเราก็ไปได้สวยแล้ว
งานมั่นคงไหมธุรกิจสวยไหมเหรอคะ?
ก็ซื้อเพิ่มอีกก็ได้ค่ะยินดีมากจ้างได้อีก
ถามว่าเรื่องแต่งงานมัน มันอยู่ใน ไม่ไกล ชีวิตเราหรือยังเราหรือยัง
จริงเราไม่เคยคิดถึงเรื่องแต่งงานในชีวิตตัวเองเลย
เพราะเรารู้สึกว่าชอบทำงานอะไรแบบนี้
แต่แบบเออพอมันมีภาพแบบนี้ออกมามันก็น่ารักดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดี เออ เขาก็รัก
รักนี่ เดี๋ยว รอรอดูก่อนรอดู ว่ายังไง

มาม้าเนี่ยถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรออะไรอย่างนี้

ถามนะถ้าป๊าถามนี่จะสะดุ้งแบบหยงอย่างนี้เลย
นะ ยังยังยังยังเนี่ยน่าจะเห็นจากวันนี้แหละค่ะแต่แต่ป๊าป๊าไม่ต้องตกใจ

คุยกับป๊าก่อนอยู่แล้วค่ะ เราถามฝ่ายชายไหมว่าเออเล่นแบบนี้เราตกใจเราแบบ ขวัญ ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเสีย ไม่ คือคืออย่างนี้ต้องต้องบอกก่อนว่า

อ

คือการมาเซอร์ไพรส์ของเขาเนี่ย
มันก็คือการมาให้กำลังใจ
แบบเหมือนเป็นอีกหนึ่งพลังดี
ในการที่ให้เราทำรายการแบบน่ารักอะไรอย่างนี้
แต่ว่าไอ้ช็อตที่มันออกมามันคือ
อันนี้อธิบายให้ฟังแล้วกันว่า
มันคือการเอาพล็อปในร้านเนี่ย

แต่ว่าคือถ้าภาพมันจะออกมาแล้ว
ทำให้คนเข้าใจเป็นการแต่งงานไป

ต้องพร้อมแค่ไหนถึงจะเป็นเจ้าสาว พอรู้มุมนี้
พอเรารู้มุมแล้วว่าเออมันจะเป็น ซีนอย่างนี้เรา

ก็ต้องให้เวลาเรียนรู้กันไปนะคะ

แต่ก็ถามว่าแบบแฮปปี้ดีไหม
ก็ก็แฮปปี้ดีกับ
บิ๊กค่ะ ให้เวลาตัวเองอีกนานไหม ให้ให้

แต่ในความรู้สึกของเชียร์ตอนนี้สำหรับคุณคือใช่หรือยัง ถ้าใน moment เนี้ย ก็น่าจะ

เขาก็เขาก็ดีมากสำหรับเชียร์นะคะ

ถ้าเขาเป็นเจ้าบ่าวของเราเราโอเคไหม
มองว่าภาพในอนาคตมีภาพก็ขึ้นมา
โอ้ มันก็เอาจริงก็ คือเราเราเราคบกับใครหรือแบบ
อยากจะมีภาพชีวิตคู่กับใครมันจริงมันก็ต้องมีคิดภาพนั้นไว้บ้างอะไรอย่างนี้
ก็หวังว่าหวังว่าจะเป็นคนนี้
เชียร์ว่าเขาพร้อมหรือยัง หวังว่าจะเป็น ก็จริงเรา
เราก็ต้องให้เวลาทั้งเราและเขาอะไรอย่างนี้
แต่ถามว่าหวังว่าแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นตามหวังเราก็ไม่ได้จะคาดหวังว่ามันจะต้องใช่

เขินมากสิปกติสัมภาษณ์ยืนบิดไปบิดมาอย่างนี้ปะล่ะ
มีแผนวาเลนไทน์ยังไงบ้าง ก็เขา

ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน

ไม่รู้ว่ากันเลยครับ

วิดีโอด้วยจ้า
โปรดติดตามตอนต่อไป